เสียงท่อรถดังเป็นเหตุอีกแล้ว

สาวสิบหกบอกว่าถูกชกจนกรามหัก

นี่ชกซะนี่เลือดอาบเลย

เพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้เนี่ยลงภาพของหญิงสาววัย
ผู้ชายคนหนึ่งในหมู่บ้านเนี่ยต่อยจนบาดเจ็บเลือดอาบเลยนะฮะ

เรื่องนี้เกิดขึ้นในพื้นที่ปฐุมธานีนะครับ

เด็กสาววัยสิบหกปีที่ถูกชกจนกรามหัก
แล้วก็ฟันหักตอนนี้ยังอยู่โรงพยาบาลนะครับทุกผู้ชมครับ

เหตุการณ์เกิดขึ้นจันทร์ที่สิบสี่กุมภาพันธ์ประมาณบ่ายสอง
คนเจ็บเนี่ยขี่จักรยานยนต์ไปซื้อขนม

แต่คู่กรณีเนี่ยยังวิ่งตามมาแล้วก็วิ่งทันด้วย
ต่อยจนเจ็บแบบเลือดไหลเต็มหน้าไปหมด
ปากเนี่ยแบบแตกเลยนะฮะ คือถูกต่อยเข้าไปเนี่ยสามทีด้วยกัน
รถเสียงดังด้วยไม่ใช่เหรอ ใช่ค่ะอันนี้ยอมรับ นี่ เพื่อนคนเจ็บบอกยอมรับว่าเสียงมันดัง
ท่อรถเสียงมันดังนะเธอบอกว่าเพื่อนเนี่ยเพิ่งเอารถคันนี้มาใช้ได้ไม่นาน
คันนี้นะฮะ เราก็ไม่กล้าสตาร์ทฟังเหมือนกัน กลัวมันจะดัง แต่เพื่อนบอกเสียงมันดังจริงๆอะไร
ก็ยอมรับเพื่อนบ้านก็บอกนะครับบอกว่าคนก่อเหตุเนี่ยเป็นผู้ชายเอาละ
ท่อรถเสียงดังอะไรก็จริงแต่ยังไงอีกฝั่งหนึ่งเขาก็เป็นผู้หญิง ก็ไม่ควรลงมือกันขนาดนี้
คือเรื่องนี้เนี่ยเขาไปแจ้งความกันด้วยนะฮะตำรวจสพคลองหลวงก็ลงพื้นที่ไปนะครับ
ท่านผู้ชมครับไปที่บ้านของชายคนก่อเหตุนะฮะหลังจากที่ได้ข้อมูลบอกว่าน้องก็ขี่รถมาแล้วเสียงท่อมันดัง
แล้วทำให้ลูกของเขาที่อยู่ในบ้านเนี่ยร้องนะมีลูกเป็นเด็กเล็กร้องพ่อก็เลยโมโห
ออกมาต่อยคนขี่รถท่อเสียงดังเลยสพคลองหลวงมาถึงบ้านไม่เจอตัวผู้ชายคนนั้นนะครับ
แต่ได้เจอแฟนของเขา บอกว่าวันเกิดเหตุเธอไปฉีดวัคซีนมาแล้วมีลูกอายุสองขวบนอนอยู่ในรถ
แล้วลูกเนี่ยร้องเพราะว่าจักรยานยนต์เนี่ยมันขี่ผ่านแล้วท่อเสียงมันดังจริง

รถมอไซค์ ใช่แล้วทีนี้คือร้องร้องเสียงดังเลยแล้วเขาก็ขี่ไปแล้วทีนี้แฟนก็เลยบอกว่าตะโกนไปบอกว่าเฮ้ยขี่เบาๆไม่ได้เหรอลูกกูร้องเนี่ยเออ อืม นี่
แบบนี้นะครับขณะเดียวกันเธอ
จะออกมาห้ามสามีก็ไม่ทันแล้วสามีเนี่ยชื่อออฟอายุยี่สิบสอง
ล่าสุดสพคลองหลวงไปตามเจอตัวแล้วนะครับ
เขาก็สารภาพครับว่าทำจริง
แต่เรายอมรับใช่ไหมน้อง ยอมรับไหมว่าทำเขาจริง
เรื่องอะไรกัน ทำไมเขามาเบิ้ลรถหรือว่าไง เรื่องเสียงดัง
ผู้ชมครับก็แหม่ท่อรถเสียงดังจริงนะฮะในออฟเขาก็ยอมรับ
ถูกแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นให้ได้รับบาดเจ็บนะครับ
ขณะเดียวกันฝั่งของคนเจ็บวันนี้เราโทรไปถามเนี่ย
คุณแม่ของน้องบอกว่ายังต้องอยู่โรงพยาบาลนะ
แต่อาการก็ดีขึ้นแล้ว เอาเป็นว่าเรื่องนี้เนี่ย
ท่อเสียงดังมันก็ไม่ควรจะดังอะใช่ไหม
ก็ต้องดังอย่างเหมาะสมตามที่เขามีมาให้

ถูกต้องแต่ว่าถึงขั้นไปไล่ต่อยกันทำร้ายกันอย่างนี้มันก็ไม่ได้